ข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะฮะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ
มาดูข่าวแรกกันเลยนะฮะเมื่อวานนี้คุณมดดำเสนอไปหรือเปล่าคะ
ที่มีนักเรียนมหกโดนโดนฉุดขึ้นรถไปนะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ลงมาได้นะฮะ
วันนี้ค่ะตำรวจเมืองนนท์นะคะก็มีข่าวหน้าหนึ่งอันนี้นะ
นี่เลยอาจารย์เจ้าของรถแฉไม่ได้ฉุดรับขึ้นรถประจำ
กรณีนักเรียนสาวนะฮะสตรีนนท์เนี่ยมีหลักฐานวงจรปิดชัด
อาจเจอข้อหาแจ้งความเท็จ นั่นเลยค่ะ
ความคืบหน้าของคดีนี้นะคะคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการจังหวัดนทบุรีเนี่ยได้ร่วมกับพอโรงเรียนนี้นะคะ
แล้วก็นายชัดเป็นนามสมมุติซึ่งเป็นอาจารย์ที่เป็นเจ้าของรถคนดังกล่าวนี้นะคะ
เป็นอาจารย์ผู้ชายซึ่งเป็นอาจารย์สอนไอทีนั้นมาร่วมแถลงข่าวตามภาพนี้เลยค่ะ
ซึ่งจากการที่พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ์นะคะ
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกหาพยานบุคคล
ดูจากภาพกล้องวงจรปิดตามทางไล่มันจนถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ
หน้าบ้านหลังหนึ่งริมถนนพิบูลสงคราม

จากนั้นก็มีนักเรียนเปิดประตูรถฝั่งซ้ายข้างคนขับ

แล้วก็คำให้การของผู้ที่มาแจ้งความคือ
น้องผู้หญิงนักเรียนมหกนี้กับคุณแม่ที่มาแจ้งความนะคะ
ในชัดอาจารย์สอนไอทีนามสมมุติเนี่ยนะคะ

โดยรับจากบริเวณหัวสะพานใหม่หรือว่าสะพานเจษฎาบดิน
ขึ้นรถมาด้วยกันเพื่อไปโรงเรียนพร้อมกัน
และระหว่างทางนั้นลูกศิษย์เอาแต่เล่นไอทีเล่นไลน์
ต่อว่าทำให้ลูกศิษย์โกรธและบอกว่าจะไม่ไปโรงเรียนแล้ว
และจะกลับบ้านจนมาถึงที่ใกล้คอนโดลุมพินี

ตนจึงรีบคว้าไว้แล้วก็บอกว่าจะหยุดรถให้
แล้วก็หยุดรถแล้วก็ลงให้ลงไป
โดยไม่มีการยื้อไม่มีการฉุดกระชากลากถู
หรือว่าบังคับข่มขืนใจแต่อย่างใด
แล้วเด็กไปแจ้งความเท็จอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นการ ตอนนี้เป็นสองเรื่องแล้ว

หนุ่มกล่าวว่าความสัมพันธ์ของตนกับนักเรียนสาวนั้น

เนื่องจากว่าตนสอนไอทีส่วนเด็กคนนี้เนี่ย
เป็นเด็กเรียนดีและชอบวิชาคอมพิวเตอร์จึงสนิทกัน
เนื่องด้วยสนิทสนมกันดังกล่าว

นี่คนละเรื่องอย่างเลยนะครับคนละเรื่อง
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากเกิดเรื่องนี้ทางผอโรงเรียน
พมเขตสามนนทบุรีคือที่ศึกษาก่อนนะฮะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ขณะเดียวกันตำรวจก็ได้เชิญเด็กพร้อมผู้ปกครอง

เพราะว่าอาจเรื่องดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นการแจ้งความเท็จ
นั่นน่ะ สิ งงเลยอะ อ๋อเหรอ กลายเป็นแม่เด็ก นะแจ้งความเท็จถูก
เพราะว่าเพราะว่ามันคนละเรื่องเลย
ใช่เขาต้องมาสืบสวนกันอีกทีนึงเนาะ

ใช่คือตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยนะคะ

บางคนบอกสังคมมันเสื่อมไปแล้วหรือเปล่า

คดีนี้มันพลิกขึ้นมามันเป็นอย่างที่คุณเล่านะ
ทุกวันนี้มันน่ากลัวมาก
ต้องใช้สติเลย
ในการชมในการ ต้องรอหรือเปล่าเออยังไงล่ะ

นายกรัฐมนตรีประเทศญี่ปุ่นน่ารักมาก

เป็นคนมารับไม้ต่อจากงานปิดโอลิมปิกใช่ไหมฮะ
ใช่โอลิมปิกก็มีพิธีปิดโอลิมปิกสองพัน
ปิดฉากริโอเกมอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วนะคะ
บราซิลก็ส่งทงต่อให้กับโตเกียว

สิบ ซึ่งมีช็อตเด็ดมาก

แล้วโผล่ขึ้นมาแบบนี้

มาจากญี่ปุ่นมีโดเรมอนมาส่ง

โดยได้ความช่วยเหลือของโดเรมอนนี่แหละ
แล้วก็มาโผล่ขึ้นกลางสนามเลย

ใช่บราซิลเองก็เรียกว่า
มีวัฒนธรรมของแดนแซมบ้า
ในการแสดงพิธีปิดด้วย

เมื่อวานนี้เลยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาตามเวลาประเทศไทยก็ หกโมงเช้า

เต้นกันสนุกสนานใหญ่เลยมันก็คือความสนุกสนาน

ญี่ปุ่นคือเจ้าภาพในการจัดกีฬาโอลิมปิก

หรือว่าโตเกียว สองพันยี่สิบ นั่นเอง

จะเป็นจะเป็นเจ้าภาพต่อไปในสี่ปีข้างหน้าเนี่ย ค่ะ

นี่ไงจากกรุงโตเกียวไป

นี่เป็นโดเรมอนกับมาริโอ
โดเรมอนมาส่งมาริโอลงท่อมาชวด
ถือลูกบอลใส่หมวกสีแดงสัญลักษณ์ของเขา

แบบนี้ เลยแล้วก็ เป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ถูกต้องคุณผู้ชมก็แบบว่า
คนดูก็ฮือฮาตื่นตาตื่นใจ

แล้วถ้าสมมุติให้ลุงตู่ไปแต่งตัวเป็นมาริโอบ้างล่ะฮะ

ให้นายกแต่งตัวเป็นอะไรอะถ้าสมมุติเป็นประเทศไทย
เป็นยักษ์จากรามเกียร เป็นราม

เกียเป็นแขกเป็นมาจากแขก
ไงแต่ก็เป็นวรรณคดีไทยของเราก็ต้องพวกสุนทร

ไม่ได้ต้องเลือกนิดนึง
แต่จริงนอกเหนือจากนั้น
เมื่อกี้ที่พี่พูดถามว่าคุณโออนุชิตทำไม
ใช่จะจองอยากจะไปดูพิธีเปิด
เขามีคนจองไปเยอะมากแล้ว

ยังไม่ได้เปิดจองให้แบบใครที่จะมากว้านซื้ออะไรไม่มี

วันหนึ่งมโนกันเองนะคะ
กีฬาโอลิมปิกมาจัดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ

หลังจากที่มีการชมพิธีปิดไปเรียบร้อยเนี่ยโอ้โห
คนไทยเราก็สนุกสนานสิคะ

หรือว่าจะให้คุณอุบลคุณนุ่นวรนุษย์เนี่ย

ไปกันเยอะแยะมากมายทีเดียว

คุณอุบล คุณอุบลและที ทำไมเยอะขนาดนี้

แต่พวกเราก่อนตายจะมีโอกาสเห็นหรือเปล่าเถอะ

มันจะไม่คุ้มสิค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะ
มันไม่คุ้มอยู่แล้วสองภูมิอากาศประเทศบ้านเราเนี่ย

บาซิลก็ใครไม่มีใครไปดูเท่าไหร่

นอกจากคนที่เกี่ยวข้องอะ อ๋อมีการบอกด้วยว่าแบบ
ให้การกระโดดหนังยางเนี่ยจัดเข้าไปอยู่
ในกีฬาโอลิมปิกได้ไหมอะไรแบบนี้ เราน่าจะชนะอืม เอาให้หมด พามาให้หมดเลย เอาได้บอลลูน ไอ้แค่ไอ้โขงเอาให้หมดเลยไหม ถามคณะผู้จัดงานโอลิมปิกเขาหรือยัง
มันจะต้องเป็นประเทศที่จะต้องประกาศไลน์ขึ้น
เจ้าภาพโอลิมปิกนี่ วิธีการเดิน ทาง เดี๋ยวนะ ตลกอันนี้มากให้คนไทยเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกให้คน ไทยตกลงกันก่อนว่าโอลิมปิกเนี่ยสะกดด้วยตัวหลังเนี่ยคอควายหรือโอลิมปิกกอไก่ เลิศมาก เขาก็ สังเกตนะเนี่ย ฮะ เออ โอ๊ยอัน นี้ไม่รู้ด้วยอะ พิธีเปิดยาว
จะขึ้นค่อนวันเพราะว่าจะต้องประกาศรายชื่อสปอนเซอร์ อะถูกต้อง เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะอาจจะ ฮามาก
ต้องเป็นประเทศที่จะต้องประกาศราย ชื่อสปอน เซอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว อันสุดท้าย วิธีการเดิน ทางไปดู กีฬา แต่ละอย่างที่รวดเร็วที่สุดคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำมา จากที่ประเทศไทย เออ น่ารักอันนี้แรง อันนี้แรงถูกใช่นี่บราซิล นี่ถึงกับบอกให้ประชาชนดูถ่ายทอดที่บ้านด้วยก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวรถติดเดี๋ยวรถติดนักกีฬามาไม่ทัน ของไทยก็น่าจะไม่ทัน
เจริญเติบโตได้เยอะเหลือเกินก็มาจากญี่ปุ่น
เป็นไปได้ไหมว่าเกมต่อไปอาจจะเป็นมาริโอ
ที่ญี่ปุ่นจะปล่อยออกมาของนีเทนโดหรืออะไรอย่างนี้
จริงมาริโอเล่นตั้งแต่เด็กแล้วนะหนูชอบมากเก็บเห็ดเก็บเห็ด

มามาทำใหม่ไงเหมือนโปเกมอนก็ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้

เวลาคนที่ไปจับโปเกมอนใครหาได้นี่ทุกคนจะแบบ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับแล้วค่ะมาจับ เช้าเช้าแรงมันยังเยอะอยู่ ตกเย็นนี่หวย
แองจี้นี่หัวแฟบเลยนะฮะไม่รู้จะเอาอะไรใส่หัวแล้ว
เมื่อวานไม่มีเมื่อวานไม่มีหัวด้วยเหนื่อย พูดไปพูด

นางก็ไม่ไหวบางทีแบบแสดงเยอะไปก็เหนื่อยเนาะ ฮะ

แสดงเยอะจนธรรมชาติหล่อนหายไปหมดถึงขั้นเอาโปเกมอนมาใส่หัวแล้ว
พูดไปพูดมาเมื่อวานนี้เราพูดถึงกฎหมายที่ทางตำรวจเขาพูดออกมาหมดแล้วว่า
ห้ามจับโทรศัพท์มือถือห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือ
แต่เมื่อมีโปเกป้อนเข้ามาเนี่ยบางคนบอกว่า
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปจับโปเกมอนก็เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันตามหัวเมืองต่าง

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เขาปล่อยเรื่องราวอันนี้เกิดขึ้น
กองบังคับการตำรวจนครบานเนี่ยเขาบอกวันแรกนะฮะ
จับผู้ฝ่าฝืนเล่นโปเกมอนบนท้องถนนเนี่ย
ขนาดขับรถได้แล้วสิบสองราย

บังคับให้ใช้กฎหมายสำหรับผู้ที่เล่นโปเกมอนเนี่ย

โดยมีการจับชุดสายตรวจมือปราบโปเกมอน
โอ้โหตำรวจจะไป
แบ่งตำรวจเอาไปจับพวกเล่นโปเกมอน นี่ไง

มือปราบโปเกมอนเนี่ยออกตะเวนจับกลุ่มผู้ที่ขับรถเล่นโปเกมอน

อยากได้ลูกโป่งอุ้ยขอโทษ

มีกิจกรรมอะไรต่างมากมายบอกเฮ้ย

เขาจับเลยฮะเมื่อวานจับได้แล้วเนี่ยสิบสองคน

ตำรวจสามารถจับมือปราบโปเกมอน

เฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยยี่สิบแปดล้าน
ไม่ใช่สิบสองถึงยี่สิบแปดเลยนะยี่สิบแปดรายในช่วงบ่าย
ทั่วกรุงเทพนะฮะผู้กระทำความผิดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่แถวพระรามสี่
สุขุมวิทย์ถนนรามคำแหงมากเป็นพิเศษเลย

หมายถึงว่าถ้าอยู่บนห้างคุณจะไปเล่นเดินไม่เป็นไร
แต่อันนี้คือขับรถจับตามท้องถนนเนี่ย
นะฮะเขาบอก อยู่ในรถแล้วต้องลงมาจับใช่ไหม
ไม่เล่นในระหว่างที่ขับรถเลยอย่างนี้มี

อย่างนี้ค่ะเวลาที่รถติดในกรุงเทพโดยอัตราเฉลี่ยส่วนใหญ่
เวลาเราขับไปตามทางต่างมันจะมีจุดที่เขาปล่อยบอล

บางคนไปก็กดสิตามที่ต่างเพราะปกติเดินแล้วเหนื่อย
บางคนก็เลือกที่จะขับรถไงพอขับรถไปเรื่อย

ก็เนี่ยขับช้าค่อยช้าแล้วหมุนสไลด์ตั้งเรากดได้แล้วแบบนี้ไง

เขาบอกว่าตั้งแต่สาธรณ์เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ

แต่วันแรกโอเคตำรวจยังรับมือไม่ได้

ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ยไอ้โครงการนี้มันจัดขึ้นมาเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน

กรุงเทพมหานครมันติดเป็นเมืองอันดับหนึ่งของโลก
ที่รถติดติดอันดับต้นของโลกแล้วอะ
ไม่ใช่การจับผิดประชาชนนะฮะ
แต่วอนประชาชนว่าขอความกรุณาเข้าใจ

ก็ไม่สามารถที่จะห้ามการเล่นโปเกมอนได้หรอก
แต่มันมีผลระยะยาวหนึ่ง

มันดีกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกอะ ขอสักนิดหนึ่งจึงเป็นโปเกม
Traffic No Go ขึ้นมานะ
เหมียวคุณว่ายังไง ฮะ ดิฉันไม่เล่นนะ ดิฉันไม่เล่น
ทุกคนเขาบอกว่าพวกเราอย่าเล่นเลยเพราะว่าเล่น
นะคะคุณหนุ่มกัญชัยโกรธนะคะ คุณหนุ่มกัญชัยเล่น เล่นแล้วติดใช่ไหมคะ พี่หนุ่มบอกว่าเอ่อช่วยพาพี่ไปห้างหน่อยไปพารากอนหน่อยพี่จะไปจับโปเกมอน ขับรถไปจับนะคะ
ทีมงานที่เอทาม

เจ้านายอารมณ์ไม่ดี

โหลดโปเกมอนให้นางจับโปเกมอนไปเรื่อยแล้วนางจะอารมณ์ดี

จะเหลือเหรอนางก็นั่งจับโปเกมอนไปน่ะ

เห็นเจ้านายฉันไปเดินแถวอโศกแล้วจับโปเกมอน

สิบแปดให้ด้วยนะคะ ไม่เป็น
จับโปเกมอนนางไปจับถึงเชียงใหม่นู่น

มีรถคันหนึ่งปาเจโลสีขาวแล้วติดป้ายข้างหลังไว้
เขียนพิมพ์ไว้เลยนะฮะว่า
ใครเล่นโปเกมอนแล้วชนท้ายผมผมจะฆ่าคุณ
ผมใครผมใครใครขับรถ
ชนท้ายตรูตรูจะฆ่าคุณมึง

เมื่อกี้ที่คนรายงานมากันเยอะเหมือนกัน
เมื่อคืนนี้รู้สึกอุดรฝนตกหนัก

อันนี้ต้องบอกเลยชนรับประทานยืนยันสถานการณ์ยังควบคุมได้นะคะ
ไม่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อย่างแน่นอนเลย
นายสมยศแสงมณีผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตร
รายงานสถานการณ์น้ำค่ะว่าแม่น้ำยมในเขตพิจิตร
ระดับน้ำเพิ่มขึ้น สิบแปด เซนติเมตร
แต่ระดับน้ำก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง สามถึงสี่ เมตร

ส่วนแม่น้ำน่านระดับน้ำเพิ่มขึ้นแปดเซนติเมตร
ระดับน้ำก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าตลิ่ง เจ็ดถึงแปด เมตร

จะไม่เกิดน้ำท่วมในเขตพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรอย่างแน่นอนนะคะ

ส่วนนายธิรพงศ์เพชรพงศ์นายกอบตรังนกอำเภอสามงาม
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำยม
เปิดเผยว่าระดับน้ำในปีนี้ยังถือว่ามีน้อยนะคะ
ชาวบ้านเห็นน้ำไหลหลากมาในช่วงนี้ต่างดีใจ

ในขณะที่กรุงเทพกำลังกลัวว่าน้ำจะท่วม
เขาบอกช่วงนี้เราจะมีโอกาสกินปลาที่อร่อยที่สุด
ถูกต้อง กินปลาที่หลากหลายที่สุด
ตอนสมัยเธออยู่บ้านนอกบ้านนาเธอกินปลากับเขาเป็นบ้างไหมแองจี้ บ้าเขาเด็กสุขุมวิท
คนไม่กินปลาน้ำจืดค่ะ เอาไม่โอ้ชอบกินปลาทะเลแต่อยู่ ไม่หล่อนดัดจริต
เกิดบนบนบนดอยบนอะไรหล่อนกระแดะไม่กินปลาน้ำจืด คนเหนือ ใช่คนเหนือ

ในวันนี้ก็จะมีการจัดแข่งเรือ
ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับปริมาณน้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือด้วยนะคะ

มันเป็นแบบว่าเหมือนกิจกรรมในครอบครัวหรือกิจกรรมของชาวบ้านมากขึ้น
ที่มีจากน้ำอย่างนี้เขาก็จับกันได้ไปเก็บกันได้

ถึงบอกว่าคุณสังเกตว่าพายุมันจะเข้าอีกกี่ลูกไม่มีใครรู้ไง

สมมุติเข้าอีกสองลูก แต่มันยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่

เรายังไม่รู้มันจะมาใกล้ถึงบ้านเราเมื่อไหร่

คือขึ้นมาอยู่เรื่อยจริงช่วงนี้นะคะ
แต่ต้องบอกว่า ทั่วไทยเป็นเรื่องที่ดี
ตอนนี้เขาก็บอกว่าฝนจะตกน้อยลง

เราจะมีลมหนาวมาเยือนแล้ว

ก็ยังโอเคนะ
ไม่บนยอดดอยไง ฉันก็เอาเสื้อเฟอร์

กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าทั่วไทยเนี่ย
คาดอาจจะมีฝนตกอีกครั้งในช่วงเดือนกันยา

จากนั้นตุลาจะเริ่มหนาว จริง

ก็รอดูว่าจะจริงหรือเปล่า

สักครู่ค่ะ สี่ สาม สอง กลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อฮะ
จากข่าวที่หญิงไก่ไปแจ้งความน้องก้อย

ก็กลายเป็นโอละพ่อกลายเป็นหญิงไก่เองที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
เพราะว่าแจ้งความเท็จใส่ร้ายทำหลักฐานปลอมต่างนานานะฮะ
แต่น้องก้อยนั้นก็ยังถูกแจ้งความอยู่

ได้ออกมาระบุว่าอาจจะไม่สั่งฟ้องน้องก้อยหรือนางสาวประภาวันนี้นะคะ
โดยที่นางสาวนางมนตาหยกรัตนการหรือว่าหญิงไก่เนี่ย

เนื่องจากหาหลักฐานไม่ได้ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว
และสั่งตำรวจประชาชื่นให้รื้อคดีหญิงไก่สอบใหม่
หลังจากพบว่าน้องก้อยนั้นไม่ได้ขโมยของ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้น้องก้อยได้โพสต์ข้อความ

ไม่ฟ้องพ่อและแม่ของเธอแล้ว
โดยตนรู้สึกตื้นตันใจและขอขอบคุณทุกคนที่
ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือครอบครัวของตนด้วย
ก็มีการช่วยเหลือกัน ก็แสดงว่า
ถอนฟ้องไปแล้วนะคะ เพราะไม่มีหลักฐาน ฮะ

ตอนนี้หญิงไก่ก็อยู่ในเรือนจำอยู่นะ ใช่อยู่ในเรือนจำ
เป็นอะไรที่ยาวนานเหมือนกันเนาะหญิงไก่เนี่ย พอลื้อไป

วันดีคืนนี้นางชอบใส่ชุดสีขาวแองจี้
ใช่ ทำไมนางแต่งตัวเหมือนคนปฏิบัติธรรมนะเธอ

เขาจะบอกว่าเขาปฏิบัติใช่ไหม ยุ่งกับวัดด้วยไง
นางแต่งชุดขาวตลอดเลยเนาะ ที่ที่ที่สร้าง
จะทำกระถงกระถิ่นกระถิ่นแล้วก็เงินไม่ไปถึงวัดอะไร

ก็กลายไปกันมายิ่งยิ่งขาดยิ่งยิ่ง
ยิ่งอยู่ยิ่งเจอยิ่งอยู่ยิ่งเจอ จนเราไม่รู้ว่าอันไหนข่าวเก่าข่าวใหม่
แล้วเพราะว่ามีเพิ่มมาเรื่อยนี่นะคะก็
ความยุติธรรมก็มาอาจจะมาช้าแต่ก็มาแล้ว
เกือบจะเสียอนาคตไปนะน้องก้อยเนี่ย
เราไปดูที่ทีมสัตวแพทย์ไทยบ้างดีกว่า
เขาบอกว่าทีมสัตวแพทย์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
เมื่อวานนี้หมอวีสัตวแพทย์คนดังเนี่ยนำทีมเลยนะฮะ
ใช้คำว่านำทีมเนี่ยผ่าตัดช่วยชีวิตอนาคอนด้า

นี่ดูดินี่เขาเรียกนาคอนด้ามันอยู่ในเมืองไทยมันเป็นนาคอนด้าหรือเป็นงูหลามงูเหลือม

กลัว ตัวใหญ่กว่าคุณหมอที่ ตัวใหญ่มากเลย ใช่คุณหมอตัวเล็กเลย คือต้องกรีด
แล้วก็ควักเนื้องอกขนาดหนึ่งกิโลเนี่ยออกมา
จาก จากจากจริงจาก

คือมันอาจจะบับเหลือเขาค่ะคือมันอาจจะบับเหลือเขาค่ะคือมันอาจจะบับเหลือเขาค่ะมันก็คงจะแบบว่า
มันคงแสดงอาการ แสดงว่าเป็นงูเลี้ยงหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นฉันใดอาจจะเป็นฉันนั้น

ขึ้นชื่อว่างูอนาคอนด้าแองจี้หล่อนชอบไหมงูอนาคอนด้า
ตบหน้าให้แองจี้ไม่มีสิทธิ์เบะปากนะ
นี่เขาอ่อนแอเขาอ่อนแอ

อนาคอนด้าไม่ชอบชอบงูเขียวตัวเล็ก

แล้วที่สำคัญเนี่ยอนาคอนด้าตัวนี้
ปกติเราสูงสองเมตรก็ถือว่าสูงกันแล้ว
มนุษย์มนุษย์ ตัวนี้มีสูงสองเมตรสักกี่คนนอกจากพวกเล่นบาสร้อยแปดสิบ
อันนี้ห้าเมตรฮะ
ความยาวของอนาคอนด้าตัวนี้ห้าเมตร

คือเจ้างูขนาดเขื่องตัวนี้นะ
อย่างเจ้าอนาคอนด้ามันมีอาการเจ็บป่วย

คือทีมสัตวแพทย์ทวีศักดิ์อนันตสิริวัฒนา
หรือหมอวีสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวง

เขาก็มีการเผยภาพชุดนะฮะชุดการผ่าตัด
ผ่านเฟซบุ๊คของทวีศักดิ์อนันตสิริวัฒนา
นาทีช่วยเจ้าอนาคอนด้าตัวยักษ์จากอาการป่วย
ที่มันจะต้องแบกเนื้องอกเนี่ยน้ำหนักอยู่หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย

ซึ่งงานนี้ทีมแพทย์ก็มาช่วยกันผ่าตัด
ช่วยชีวิตของเจ้างูตัวนี้กันหลายคนเลย
ใช้เวลาผ่าตัดนะฮะไม่ใช่น้อยนะหกชั่วโมง
จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าอนาคอนด้าอยู่ในอาการปลอดภัย

เพราะว่าเนื้องอกมันไปงอกอยู่ในหัวใจไง

แสดงว่าเป็นงูเลี้ยงเนาะ ใช่ไหม เป็นไปได้อาจจะมี เจ้าของ อะแหละ เนาะ ใช่ แสดงอาการคง ไม่กินข้าวไม่กินอาหารไม่กินข้าว
อาจจะเลยไม่ไหวอะไรแบบช้าลงอะไรอย่างนี้
ตายจริงเลยนะบางคนว่าเออเป็นงูก็ปล่อยมันตายไปสิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เขาก็หาสาเหตุแล้วก็ช่วย

น่าจะเป็นงูเลี้ยงพี่มั่นใจว่าเป็นงูเลี้ยง
คงไม่ใช่ในป่าล่ะ ไม่ใช่ในป่าในป่าเราคงจะมันคงกัด
ไหม เป็นไปได้อาจจะมาจากสวนสัตว์ไหม

แล้วหลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปค่ะ
เขาบอกว่ากระดูกกลายเป็นเพชรฆาตของน้องหมา
เขาบอกว่าทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่าน้องหมากับกระดูกนั้น

กระดูกเป็นอันตรายที่สุดอย่างหนึ่งเลย
แล้วก็อาจจะฆ่าน้องหมาได้แบบเพียงชั่วแบบวินาทีเลยด้วยซ้ำนะคะ
เขาบอกเลยว่ามันอาจจะทำอันตรายได้เพียงชั่วข้ามคืน
บอกว่ากระดูกนั้นไม่ใช่อาหารหรือของเล่นของสุนัข

ก็ล้วนอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงจากกระดูกได้ทั้งนั้น
มันอาจจะไปทำให้ลำไส้ทะลุอาเจียนท้องร่วง
แล้วก็อื่นอีกมากมายค่ะ

คือบางทีเนี่ยเวลาที่สัตว์เลี้ยงของเรา
กินกระดูกเข้าไปเราไม่รู้ถูกไหมคะ
ว่ามันแข็งมันอะไรแค่ไหนบางทีกัดไปปุ๊บ
ฟันเขาอาจจะแตกก็ได้
บินศึกหรอทำให้เขาเสียวฟัน

กระดูกทั่วไปเนี่ยมีปลายแหลมบางทีกัดไปแล้วมันไปทิ้มอยู่ในท้อง
อะไรของน้องหมาแบบนี้จริงเวลาที่ให้เขากินกระดูก
บางทีอาจจะไปติดค้างอยู่ในทางเดินอาหารด้วย
ซึ่งหากว่าเป็นเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องที่น่าตกใจ

อาจจะทำให้มันตายได้เพราะว่ามันก็จะพยายามขย่อนออกมา
อะไร แบบนี้สำหรับ คนที่เลี้ยงสุนัขบางทีเออเรามีความคิดเหมือนกันว่า

กว่าจะรู้ว่ามันอันตรายนี่คือ ก็น่าจะ ตายไปเยอะแล้ว ใช่จริง ๆ ถ้าสมมติว่าน้องหมา
คุณมีอาการแบบว่าเอาแบบว่าขาไปเคลียร์ปาก
หรืออะไรอย่างนี้เยอะเนี่ยต้องพาเขาไปหาหมอเลยนะคะ
อันตรายมากบางทีไปทิ้มอยู่ข้างใน
อย่างที่บอกว่าสัตว์เนี่ยเขาไม่สามารถพูดได้เหมือนคนไง
เขาไม่สามารถบอกอาการได้ว่าวันนี้เขาเจ็บจังเลย

แต่ถ้าสังเกตแล้วดูมีอาการผิดปกติ

เวลาตั๊กไปเนี่ยตั๊กแถลงไปอู้หมาตื่นเต้นกันใหญ่
จริง ไม่หมาเขาอาจจะไม่ชอบแบบผมยาวอะไรแบบนี้ไหม

เมื่อกี้บอกว่าอย่างบางจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง

ทางใต้แบบอากาศเย็นนะทางฝั่งทางใต้
เมื่อวานกลับจากบุรีรำก็มีฝนตกนิดนึงช่วงเย็น
สุรินยังตกอยู่เลย สุรินก็ตกใช่สุรินบุรีรำเมื่อวานฝนตก
กระปิบกระปอย แต่ไม่มากนะกลางวันแดดเปรี้ยงเลย
ที่สำคัญแฟนชาวบุรีรำดูรายการตลาด
ดูรายการข่าวใส่ไข่กันเยอะมาก
เขาแผนกสำรวจตลาด สำรวจตลาดให้นะคะ บอกเลยว่าดู แองจี้ที่คาดผมอย่างนี้หล่อนไปซื้อที่ไหนมา ทำเองค่ะ ไม่หลับไม่นอน ทำเองค่ะตอนกลางคืน ยามวิการค่ะต้องทำวิการ คือไม่ นอน แล้วไปเอารูป
ปเกมอนโปเกมอนมาจากไหน โอ้เขาก็ประดิษฐ์สิ ประดิษฐ์เองนะคุณแม่ หล่อนก็ว่างเนาะ ในช่วงหน้านะคะอาหลองภักดีวิจิตรนะคะผู้
ไอ้สัตว์ห้าอีกสักครู่เดี๋ยวมีไล่ละเอียด
แล้วละ

แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือว่า
วันนี้เมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยอาหลองได้เปิด บริษัทใหม่ให้ภรรยาเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ภรรยาคนสวย

ลองนะคะพบกับมือทองวัย แปดสิบห้า เพิ่งควักกระเป๋าเปิดบริษัทให้ภรรยาสาวคุณพิมพ์หรือว่าพิมพ์สุภักดิ์วัย สี่สิบห้า ปี
ล่าสุดเมื่อวานนี้เองไม่ใช่สองวันนะฮะ
ทำการบวงสวงละครเรื่องทิวลิปสีทอง
เป็นละครเรื่องแรกของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

โดยอาหลองเปิดเผยว่าหลังจากที่แต่งงานกันมาเกือบสองปี

ตอนนี้ก็ขบวนการผลิตคอนทั้งหมดนั้นได้สอนภรรยาไปหมดแล้ว

ทิวลิปสีทอง ทิวลิปสีทอง
ละครเรื่องนี้เป็นละครที่ลงทุนสูงมากที่สุดที่ทำมา
ตั้งงบประมาณไว้ที่ สิบ ล้านบาท

ขณะที่ภรรยาก็บอกว่าคุณพิมสุพักบอกว่า
ไม่กังวลแม้ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกของบริษัท

แต่ได้สามีที่มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า หกสิบห้า ปี จริง

เป็นคนที่ทำหนังสามสิบห้าก่อน

ที่ชื่อการนะลูกชื่อการ ก๊อฟการเนี่ยมาให้ช่องสาม น้องก๊อฟก็ได้ อุ้ยทำหลายทำหลายที่เอางี้ดีกว่ามีหลายที่ ส่วนคุณพ่อยัง อยู่ช่องเจ็ดแล้วก็ตอนนี้จะทำ
รื่องกุหลาบเออไม่ใช่ทิวลิปสีคนละดอกทิวลิปสีทอง

ภรรยาสาวบอกว่ากับภรรยาสาวนั้นหรอบอกว่าจริงนั้นอยากมีแต่ตอนนี้เขายังไม่มา

ซึ่งตนกับภรรยาพยายามกันอยู่

ไม่ตัดใจโดยแบบอาหลองอาหลองเนี่ยใจแบบว่าใจดีสุขภาพดี
แล้วก็ตอนนี้ก็อารมณ์ดีตอนที่พูดเรื่องนี้นะคะว่า
สุขภาพของอากับภรรยานั้นแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
จึงอยากมีทายาทด้วยวิธีธรรมชาติ
ไม่ได้ปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด
แต่ตอนนี้ก็ปล่อยธรรมชาตินะคะแล้วก็บำรุงไปตามปกติ
คุณฉลองพักดีวิจิตรเนี่ยดูเอาเองแล้วกัน
สิบห้า แล้วเขาบอกว่ายังเข้ากองได้อยู่ทำหนังแอคชั่นทำละคร
ไปดูอยู่ แล้วก็เข้มเข้ม
ดุดุ ดุดุ ยังดุอยู่ไหม
ก็คนที่เล่นด้วยดุแต่ไม่ได้ดุร้าย

ดินแดน ของดอกทิวลิปนะคะ

ถ้าไม่บอกว่าอายุแปดสิบห้าเราจะไม่เชื่อเลยนะ

อย่างมากก็เจ็ดสิบอะอย่างมากสุดเลย

เขามีสูตรเขากินกระเทียม

ดเนี่ยนะ กระเทียมสด สดกินเข้าไปกับน้ำผึ้ง เป็นยา น้ำผึ้ง
ใช่ ต้องลองนะ ทำไมไม่เอามาให้ไม่เอา

นั้นบ้าง พี่ม้าก็กินไข่ลวกไหมตอนเช้า

ออนภาต้องฉีดฮอร์โมนแล้วฮอร์โมนให้สงบ อ๋อ ให้สงบ ให้สงบ
นางมียาอายุวัฒนะของนางของเขา

เนี่ยตาไม่เหมือนคนแก่อายุแปดสิบห้าเลยตาตาใสใช่ตาใสตาแบบแววตา
ยังเห็นตา
นี่เหรอคนอายุแปดสิบห้า ก็ก็ในกองบอกพี่ไม่เคยเล่นงานด้วยเหรอใช่ไหมคนที่คุมคนเยอะๆแล้วทั้ง ดุไหม
ผู้จัดเองนั้นคงเหยาะแหยะไม่ได้หรอก
แม้แต่ผมงอกเท่มากอะค่ะ
ภรรยาอายุห่างกันสี่สิบปี

อย่างน้อยสุขภาพที่ได้ครึ่งหนึ่งของคนแบบอย่างนี้นะ

หุ่นเหินนะเพลียวสดสะเออ

เรามาต่ออีกหนึ่งข่าวคุณณเดชน์

ของแบบว่าบ้านนี้บ้านคุกิมิยะเนี่ยก็

คือจะพาไปทะเลบ้างพาไปนู่นพาไปนี่บ้าง

พ่อของณเดชน์เนี่ยเป็นอะไรก่อนที่จะเข้าข่าวเนี่ย

ถามเอเอเนี่ยแหละเอสุภาชัยเนี่ยแหละ
ถามเอเอว่าเฮ้ยพ่อเขาเป็นอะไร
คือเมื่อก่อนพ่อเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า

พี่นาเดชเองพี่ส่งบทโสดอะไรมามันสวดได้หมดมาก
ตัวณเดชน์พี่ณเดชน์เองพี่ส่งบทสวดอะไรให้มันมันสวดได้
สวดหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสอนลูกเขาเนี่ยเขาเข้าวัดเข้าวังแต่เด็กเลย

เหมือนแบบเหตุการณ์ที่หัวหลักของครอบครัวแบบเจอเหตุการณ์หนักเนี่ย

เราก็จะเห็นณเดชน์กับแม่แก้วเนี่ยอยู่กับธรรมะมาตลอด
ซึ่งบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะมีบ้านให้พ่ออยู่หลังนึง

บางทีพี่ดาพี่ดาที่ทำผมเห็นไหมฮะ

พี่ดาเขาก็จะไปดูกับพี่เอนั่นแหละ
เขาก็จะไปคอยดูแลพ่อของณเดชน์เหมือนกัน
ผมให้หล่อสดชื่นสดชื่น
คือแต่ที่สำคัญเนี่ยคุณณเดชน์เนี่ย ก็เป็นลูกกระตันยู
อย่างทำทุกอย่างเห็นไหมล่าสุดก็ซื้อรถให้พ่อ
ซื้ออะไรเขาบอกคุณแก้วเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางทีแบบเอ้ย
เวลาแฟนตัวเองไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้
คนไทยบางคนก็ไม่ได้ดูแลแล้ว
แต่นี่ก็ยังดูแล ทุกอนู แล้วก็เราจะเห็นภาพความประทับใจที่เกิด ดีมาก
ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในครอบครัวคุกิมิยะเนี่ยครับ
ล่าสุดคุณณเดชน์เนี่ยก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวนอกบ้านในวันว่าง
ซึ่งคุณพ่อโยชิโอได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข
ณเดชน์ก็มีความสุขตามแต่ที่หลายคนก็ดีใจคือ
อยู่ดีพ่อบอกขอกินกาแฟหน่อย เอากาแฟ อ๋อเหรอ
ซึ่งคำพูดเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

แสดงว่าความจำบางอย่างเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้ว
ก็กลายเป็นแบบข่าวดีของบ้านนี้นะฮะ
แล้วก็ลูกชายคุณณเดชน์ได้ยินปุ๊บก็เลยพักให้พ่อโดบกาแฟเลย อ๋อ
นี่นะฮะก็บอกว่า ป้าปิติน้ำตาซึมลูกพาทัวร์วันนี้ ดีใจจัง
เห็นอย่างนี้แล้วดีใจจนน้ำตาจีไหลไปด้วยจริงๆนี่
หลายคนก็เออ ดูอะยอด คือ รักมาก
คือณเดชน์เนี่ยเป็นคนที่ใครก็รักอะ
ตัวเขาเนี่ยจิตใจเขาดี
แล้วก็เป็นคนที่ดีจริงเหมือนเกิดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เลย
แล้วก็เก่งมีเรื่องแสดงไม่ต้องห่วงอยู่แล้ววัยเท่านี้นะ
แบบว่าพรสวรรค์มาก

พี่เล่นละครกับเขาแล้วก็เขาก็เป็นนางเอกคู่กับ
คิมแล้วไอ้แอนไอ้ชายเคนกับ
หน่อยเขามากองเนี่ยแล้วเด็กมันก็เดินแววไปแววมาแล้วก็อะไรมันลุกลี้ลุก

แล้วกลับมาผมผมได้ถ่ายรูปกับพี่เคแล้วครับดีใจจังเลย
พี่เคนอยากไปถ่ายรูปแล้วเขินไม่กล้ากลัวกลัวรบกวน แล้วก็ไปขอเขาถ่ายขอถ่ายรูปหน่อย แล้วถ่ายรูปได้ดีใจยิ่งก
เคนก็นั่งตะล้อตะแรกของมันไปอะเพราะหน่อยเขาก็มาคุยธุระกับพี่ดาอย่างเงี้ย
กองพี่ดาพี่ดาหาไทยรัฐ

ฉันก็เอ็นดูนางอยู่แล้วฉันยิ่งเพิ่มความเอ็นดูมากขึ้น
มาดูบ้างพูดถึงณเดชน์
แล้วก็ต้องพูดถึงยายาบ้าง

ร่วมเฟรมเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณมากกี้

เขาบอกว่าดีต่อใจเหล่าแฟนคลับมาก

ซึ่งในเฟรมเดียวกันนั้นก็มีสาวมิ้นท์ชะลิดาเนี่ยรวมอยู่ด้วย
ซึ่งสาวยายาเองก็ได้แท็กภาพนี้ไปในไอจีของมิ้นท์
เรียกว่าช็อตเด็ดนี้ดีต่อใจแฟนคลับมาก ๆ จริง ๆ นะคะดูดูภาพอีก

อยู่ใกล้กันนั่นน่ะอันนี้คุณมากกี้คุณป๊อกนะ
อ๋อวันเกิดมากกี้ที่เป็นทีมดิสนี่
วันเกิดมากกี้เขาก็ไปกัน

มีภาพคู่กันบ้างรวมกลุ่มกันบ้าง

เห็นภาพแบบนี้กันมานานแล้ว
นั่นแหละ อ่า อันนี้เขียนอะไรคะ เขาสงสัย สงสัยว่านางเสียกันเรื่องอะไรแองจี้ไหนเล่าสิ
เล่ามา เรื่องนี้เล่าได้ก็ก็เรื่องที่ นางเสียกันเหรอ ทำไม ทำไมชื่อทำไมชื่อแก๊งเป็นแก๊งล่มอะ น้องหมากน้องหมาก เขาตั้งของเขากันเองอันนี้ไม่มีไม่มี เมื่อก่อนเขาเล่นละครเรื่องสิวใจ
คุณเขาไงคะที่เป็นซีรีส์ เสร็จปุ๊บก็อยู่แก๊งเดียวกัน พอมาวันดีคืนดีก็ต่างคนก็ต่างมีผลงานเดียวออก ทุกคน

ไลน์หลุดกัน จนตอนนี้ก็คือ
หลังก็เลยแบบว่าแยกกันไป ผู้ชมผู้ชาย

ต่างคนก็ทำงานลืมกันไป จนวันนี้ก็ทุกคนก็เห็นเป็นน้ำตาจะไหล
อย่างนี้มียายากับมิ้นไงอะไรแบบนี้
มีเล่นละครแต่อายุยังไม่ยังนิดกันทั้งนั้นนะ
กว่าเนอะ สี่สิบห้า เอานี่ไงมีคุณผู้ชมเขียนว่า
หัวใจขุนเขาเนี่ย กระเทียมมีคุณสมบัติเพิ่มสมรรถนะสมรรถภาพ

แต่ก็เป็นเรื่องราวดีกันรักกันคนรักกันวงการเดียวกัน
จ้ะ แต่หล่อนน่ะหน้าตบหล่อนหล่อนสตรอเบอรี่แบบสมควรแล้วแหละตอน นี่เลยที่
ในเน็ตเขาจะเรียกว่าพวกโลกสวยชอบเดินที่ทุ่งลาเวนเดอร์
นี่แหละนี่แหละ

ทำเสียงแบบ จี้
เสียงสองละครที่ให้เทคเลยนะ เสียงสองประดิษฐ์ เขาเป็นนางเอก จริงๆนะ

กลับขึ้นดอยไปเลยป่ะ อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรคะ แต่อันเนี้ย

ยายามอยู่ฝังเข็มก็แล้วต้องหาอะไรกระทุ้งคอแล้วล่ะฮะช่วงนี้
กินชาเขียวจนตัวเขียวไปแล้ว

โดยล่าสุดน้องปริมลูกสาวของนางเนี่ย
ก็ป่วย ไข้ขึ้น มี น้ำเออมีน้ำมูกไหลไอจามมาครบเลย ค่ะ อยู่ที่โรง พยาบาลเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทั้งคุณพ่อมิกแม่เบ้นเนี่ย

จึงต้องพาลูกไปที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง
แต่แน่นอนเมื่อมีรูปเกิดขึ้นปุ๊บ
เพราะว่าไลค์เนี่ยมันเกือบ สองหมื่น ไลค์ หมื่นแปดพัน ค่ะ
ไลค์เนี่ยคนก็ไปฝากร้านนางอย่างไม่เกรงใจอีก

ขณะที่พ่อกำลังแบบเฮ้ยลูกก็ไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่าง

เขาก็เลยพูดเลยฮะผ่านไอจีขอบคุณทุกคำอวยพร

ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับคนที่หวังดี

แฮชแท็กลูกป่วยก็ยังฝากร้านอีก
ขออย่าให้ลูกของพวกคุณต้องเจอแบบนี้

ก็บางทีอาจจะแบบช่วงจิตตกอยู่หรือเปล่า

อย่างเช่นถ้าสมมุติว่ารถเมย์ลงว่า
เออเหนื่อยเหนื่อยจังเลยแต่สู้นะคะ
เขาบอกเออถ้าเหนื่อยนะครับก็พักหน่อยนะครับ

อะไรแบบนั้น

เขาก็คงเป็นห่วงลูกมากในระดับมากเลยแหละ

สิคะน้องมิ๊กเขาลงรูปลูก

แสดงว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมเขาต้องดูดน้ำมูกดูดอะไรตลอด
ไม่ใช่หรอกแต่คงจะแบบว่าจิตใจคงไม่ดีด้วยแหละ
แล้วมาเจอฝากร้านก็น่าจะ

ใช่ถ้าส่งมาฉันบล็อกฉันลบนะอะไรแบบนี้
แล้วก็อย่าเป็นธุรกิจที่ทำเหมือนกัน
เช็ดเสื้อร้านเล็บกับเสื้อผ้า

หมายถึงว่าฝากเสื้อผ้าคนอ้วนอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้

โอเคหกโมงสี่สิบแปดนาที

เอาคุณน็อตอุรฤทธิ์พี่
บอกว่าจะเตรียมแต่งงานแล้วแต่จะไปบวชก่อน

พี่มันบวชมาสามรอบแล้วนะถ้าบวชครั้งเนี้ย เหรอ

ไหน เพื่อนคุณใช่ไหม กันต่อค่ะ
ร่วมงานของคุณ เพื่อนร่วมงานคุณน็อตวรริส

พี่อยากแบบมันเป็นผู้ชายที่ปากเสียก่อน

มันปากหมามาก คือมันเป็นผู้ชายที่จริง
ยำตำบอนเลยเหรอคะโอ้โห

เมียวเมียวไม่ทุกคน

หมายถึงว่าถ้ามันจะลามขึ้นมาแต่ว่าเป็นการเล่นนะ
เป็นการแกล้งแต่มันก็คือมันสามารถ
เด็กผีเด็กนรก เอาหน้าเอาหน้านี่ ซึ่งผู้หญิงคนนี้
เขาคบมานานแล้วนะสามปีอะ อืมคุณ สามปี

ไอจี หมายถึงว่ามาผู้หญิงมาเขียน
ผู้หญิงเนี่ยมาขอถ่ายรูปที่ร้านกาแฟ
เสร็จแล้วปุ๊บก็คงจะแอดไปหานางอะ
นึกออกป่ะแบบว่าใส่แบบว่าไปในไอจีแท็กไปหา

นี่หว่าน่ารักก็เลยตอบกลับไป ความสัมพันธ์มันก็เลยเกิดขึ้น
แต่ในระหว่างที่ถ่ายรูปกันใหม่ต่างคนก็ต่าง
ยังแบบว่ายังไม่ได้เลิกกับแฟนเก่า

แสดงว่ามันต้องคุยกันสักระยะหนึ่งอะ

เวลามาดูละครเศร้ามันก็นั่งร้องไห้แล้ว
ระดับเอกของวงการยังไม่มีใครค้นสองคน

แต่พอมีความรัก

ไม่แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรดีใส่ใจในเรื่องของความรัก

ไม่ไงหนูไม่รู้เรื่องพี่น็อตขนาด

คือเมื่อวานนี้เจอมันสรุปจะแต่งเหรอ?

อาตุ่มเข้าวัดแล้วก็แม่ของน็อตเนี่ย

เป็นคนที่ปฏิบัติอย่างแบบจริงจังอะไรอย่างนี้
แต่พ่อเนี่ยอาจจะแบบปีกวิเวกเป็นติ๊ด
รับประทาน ก็ชอบชอบไปอยู่ทะเลชอบอยู่ทะเล
แล้วลูกเป็นคนขอร้องไม่ให้พ่อทำงานเยอะ
เพราะว่าเวลาพ่อรับละครทีนี้รับหนักมาก
เขารับทีละเกือบสิบเรื่องนะครับ
คือเขาเล่นกับทุกเรื่องเล่นใช่ไหม
คราวนี้เขาบอกสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพอ

ครั้งนี้เขาก็เลยบอกโอเคพ่อบวช
แล้วก็จะพาพ่อไปสี่สังเวย์ด้วย
ว้าวก็เป็นเรื่องที่ดีนะอย่างเงี้ย ทำได้ฉันอนุโมทนา คือพาพี่ตุ่มเข้าวัด ไปทำได้แล้วนะ กันไปเลย ก็รอดูนะว่ายังไงว่าสุดท้าย
แล้วแบบว่าจะแต่งหรืออะไร
แต่นี่เขาบอกชัดเจนนะว่าเขาคบกันมาสามปี
เรื่องของการแต่งงานคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้วนะ

เหลือแต่เพียงว่ารอกำหนดการว่าจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
แต่เขาก็เอ็นดูนะเขาก็ลงรูปแฟนเขาตลอดเวลา

แฟนเป็นแอร์อยู่แอร์เอเชีย เขาก็มีความรักมา หลาย

รักจริงเต็มที่ใช่ไหม เสียอาการผิดไปเลยอะ

กำลังจะบอกว่ามัน อ๋อเอาได้

คุณแดนวรเวทพาหวานใจแพตตี้อังสุมาริน

บินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเจ็ดปี

อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าวิจัยของฝรั่ง

มันจะรู้สึกเห็นความไม่ดีของกันและกัน

ว่าความรักนั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดี
และน้องแดนกับน้องแพตตี้นี้

ก็ไปเที่ยวกันแบบว่าน่ารักน่าเอ็นดู

คนในวงการก็บอกว่าทั้งคู่นี้ไม่มีข่าวเฉา

หลังจากต่างฝ่ายต่างทำงานกันอย่างหนัก

เขากำลังอ่านข่าวน่ารักหล่อนไม่มีสิทธิ์ อ่านข่าวอยู่

ก็คือระยะเวลาที่คลอนแคลนนะฮะ
ของ เจ็ด ปีแห่งการคบกันของทุกคู่นะที่ฝรั่งเขาวิจัยมา
แต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วแล้วก็ยังสวีทหวานกว่าเดิมซะอีก

โอ้นะน่ารัก

ใช่เขามั่นใจแล้วเขาก็เป็นคนที่เป็นคนที่มีความสามารถ

สวีเดนสวีเดนนี่คือเที่ยงคืนอยู่นะ

สวีเดนแล้วบินจากที่ไหนอีกทักมาอีกทีนะคะ

กันเลย ฟังเสียงฟังเสียงฟังแล้ว

กันนะ ไม่คนฟังต้องตั้งใจฟังไงก็นั่งดูกันอย่างนี้ ฉันชินเขาชินกันแล้วเสียงเธอได้ยินบ่อย
ต่อไป ไม่กำลังคิดอยู่หมอบอกให้ไปผ่าตัด

เขาบอกถ้างั้นไม่ต้องปล่อยมันอยู่เนี่ยแหละ ตาย หกเดือน
เสียง เราไปที่เบลล่ารานีกันซะหน่อยไหมฮะ
เป็นภาพเซ็กซี่ที่ไม่ค่อยชินตาสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี
แคมเปญที่ล่าสุดโพสต์รูปอวดชุดว่ายน้ำ
โชว์แผ่นหลังเนี่ยเนียนขาวพร้อมชุดว่ายน้ำ
หุ่น สไตล์บายเฉียบเลย
เมื่อก่อนนางเอกจะถ่ายอย่างนี้กันได้ทีนี้ต้องได้เงินเยอะเนาะ
ทุกวันนี้ถ่ายกันแบบลงไอจีสู้ตาย

เปลี่ยนภาพลักษณ์สวยใสเป็นเซ็กซี่มาก
เรียกว่าถ้าสาวเบลล่าลุกขึ้นมาเอาดีทางด้านเซ็กซี่เนี่ย
งานนี้ขาประจำมีหนาวแน่

อันนี้คือทางฝั่งช่องสามมาดูทางเกรสหน่อย
เกรสการเก้าเนี่ยฉันเพิ่งรู้เป็นขวัญใจหนุ่มนะ
อุ้ยเขาหุ่นดีมาก หนึ่งเพราะว่าหุ่นนางสิ คุณพระ

ขาวเป็นผู้หญิงที่ขาวมากแล้วขายาวตัวสูงแบบมากอะค่ะ

เขาออกกำลังกายเยอะมากช่วงนี้เพราะเขามีซิกแพค
ซึ่งนางก็ชวนแบบว่าทั้งหยกธัญการน้ำหวานเตย

แล้วก็เกสเนี่ยก็จัดเต็มลงรูปเซ็กซี่แบบไม่เกรงใจแบบว่าขุนพลเลยนะ โอ้โห

ท่านผู้ชมฮะต่อไปคือเช้าข่าวชัด
ประเด็นของเราเนี่ยเตือนภัยสำหรับคนที่ซื้อของผ่านโลกโซเชียล

กระทั่งการลงทะเบียนซิมการ์ดทุกวันนี้ก็เป็นปัญหาแล้ว

แต่นี่คุณลองดูแล้วกันว่าการซื้อของผ่านโลกโซเชียล

บางทีก็ถูกหลอกนะต้องติดตามรายละเอียดกับคุณมิ้นเข็ม

แล้วเราไปที่เช้าข่าวชัดโซเชียลกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ

ดีค่ะ คืนนี้คืนนี้ไม่เจอวันนี้ไม่เจอ

สวัสดีค่ะ